จากทั้งพิษโควิดแล้วก็สภาพร่างกาย

ปรากฏว่าตอนเมาเธอเกิดอาการคลุ้มคลั่ง

แล้วบอกว่ามีคนจะมาฆ่าเธอนะครับ

โอ้โหนี่แหละครับเป็นช่วงที่เธอคุ้มคลั่ง
แล้วก็เจ้าหน้าที่พร้อมญาติก็จู่โจม
ชาร์จล็อกตัวติดกำแพงทันทีนะครับ

ยืนถือมีดกวัดแกว่งอยู่ในบ้านนะครับ

เอามีดจ่อตัวเองคล้ายจะทำร้ายตัวเอง
แล้วก็พูดจาไม่รู้เรื่องแล้วนะครับ
เจ้าหน้าที่พร้อมอาสากู้ภัยก็รีบไปตรวจสอบนะครับ
เมื่อไปถึงก็พบนางสาวบัวเรียนศรีล่า
อายุ สี่สิบเจ็ด ปีอยู่ในการคุ้มคลั่งจริง
มีอาการหวาดระแวงตลอดเวลานะครับ
แล้วก็ยืนถือมีดกวัดแกว่งไปมาบ้างแหละ

และบางครั้งก็ใช้มีดจี้เข้าไปที่ร่างกายตัวเองนะครับ
ตำรวจกับสามีของนางสาวบัวเรียน
ก็พยายามที่จะเจรจาเกลี้ยกล่อมทั้งขู่ทั้งปลอบ
แต่ว่านางสาวบัวเรียนก็ไม่มีท่าทีที่อ่อนลงนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็รอจนกระทั่งนางสาวบัวเรียนนั้นเริ่มอิดโรยเนี่ย
เริ่มเหนื่อยแล้วนะฮะนะครับ

จังหวะนี้เองแหละครับเป็นจังหวะที่เจ้าหน้าที่แล้วก็ตัวสามีของนางสาวบัวเรียนเนี่ย
จู่โจมเข้าชาร์จแล้วก็ล็อกตัวเอาไว้ได้อย่างรวดเร็วนะครับ
รวมถึงต้องดึงอาวุธมีดออกจากมือของนางสาวบัวเรียนทันทีนะครับ
จากนั้นก็พาตัวออกมานอกบ้านสงบสติอารมณ์
แต่ว่านางสาวบัวเรียนเองก็ยังไม่เลิกคลั่งนะครับ
ร้องไห้แล้วก็มีท่าทีขัดขืนตลอดเวลานะครับ
เนี่ยคุณผู้ชมฮะสุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็ต้องนำตัวไปสงบสติอารมณ์แล้วครับ
พอพาตัวของนางสาวบัวเรียนมานั่งท้ายรถกระบะของสายตรวจ
นางสาวบัวเรียนก็เกิดอาการคลุ้มคลั่งขึ้นมาอีกครั้งนะฮะนี่ฮะ
อยู่ก็กรีดร้องแล้วก็ตัวสั่นคล้ายกับผีเข้า
ตอนนี้มีเสียงไหมขอฟังหน่อยนะฮะ

ตอนเดินมาก็ยังสงบอยู่ดีแต่พอขึ้นรถเท่านั้นแหละนะครับ
ก็เกิดอาการคุ้มคลั่งขึ้นมาอีกครั้งนะครับ
จากการสอบถามนายสงการกิจพิทักษ์อายุห้าสิบเก้าปี
ซึ่งเป็นสามีของนางสาวบัวเรียน
ก็เปิดเผยบอกว่านางสาวบัวเรียนเป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่สำเพ็งครับ
แต่ด้วยภาวะเศรษฐกิจที่ไม่ดีขายของไม่ได้เลยช่วงนี้
ก็เลยกลับไปทำสวนที่ต่างจังหวัด
แล้วก็เพิ่งจะกลับมาที่กรุงเทพเพื่อจะขายของอีกรอบหนึ่งนะครับ
แล้วก็เมื่อวานสามีภรรยาคู่นี้ได้ชวนกันนั่งดื่มเหล้าแล้วครับ

จู่ตัวภรรยาก็เกิดอาการคลั่งขึ้นมา
แล้วก็บอกว่ามีคนจะมาฆ่ามีคนจะมาฆ่า
อีกอย่างหนึ่งนะสามีเขาก็เปิดเผยบอกว่า
นางสาวบัวเรียนภรรยาป่วยครับเป็นโรคเครียดอยู่แล้ว
แล้วก็ไม่เคยได้รับการรักษา
อกจากนี้นางสาวบัวเรียนก็เคยประสบอุบัติเหตุ

หมอนัดให้ไปผ่าให้ไปเอาเหล็กออก

เชื่อว่าทั้งหมดนี้น่าจะเป็นสาเหตุ
ทำให้ภรรยาของเขาคลุ้มคลั่ง
แล้วก็เกิดอาการหลอนอาการเครียดขึ้นนะครับ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้นำตัวนางสาวบัวเรียน
พร้อมกับสามีก็ไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักทั้งคู่นะครับ
ก่อนที่จะนำตัวไปส่งรักษาต่อ
ที่โรงพยาบาลบ้านสมเด็จต่อไปนะครับ